คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าน่าจะมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทค่ะ
ไปเอาเหล็กแป๊บนะคะตีหัวตีหน้า
พ่อบุญธรรมจนเสียชีวิตนะคะสุดท้ายถูกจับได้
แล้วก็อ้างว่าไปขอเงินพ่อพ่อไม่ให้ก็เลยตีหัวค่ะ
เดินออกมา เดินออกมา
ไม่ต้องเข้าไป อเล็กไม่ต้องเข้าไป วางแล้วเดินออกมา
มาหาเราเพื่อน เดินออกมา

อยู่แดนประหารกันมา เนี่ยตรงเนี้ยมาเดินมาตรงหน้า สองสี่หนึ่ง เดินทางที่ไหน
มาเพื่อนมา มา นี่ยัง จับอยู่กำลังจะให้จับ เร็วเร็ว เร็วเร็วเออจับเออเออมามาคุยกัน คุยกัน เพื่อน
มามามาคุยกัน มาคุยกันคุยกัน เราอยู่เป็นเพื่อนกัน
มา คุยกันเร็วๆคุยกันดี

คะ กว่าจะจับได้เห็นไหมคะเดินถือเหล็กแป๊บอยู่อันเนี้ย

อาวุธที่ใช้ก่อเหตุล่ะค่ะ แล้วก็คลุ้มคลั่งพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
เกลี้ยกล่อมอยู่นานสุดท้ายได้จังหวะก็รวบตัวเอาไว้ได้นะคะ
ดอนนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบเก้าค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยธรรมสุธีสิบเก้า

เพราะว่าในดอนนามสมมุติคนนี้เอาเหล็กแป๊บอันนี้แหละ
ท่อนยาวเนี่ยนะคะตีหัวพ่อจนเสียชีวิตกลางซอย
ดอนคือไม่ยอมเลยคุณผู้ชมอย่างที่เห็นค่ะ
ไม่ยอมมอบตัวไม่อะไรคนพยายามเกลี้ยกล่อม
ก็เนี่ยยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แบบนี้นะคะ
แต่สุดท้ายก็อาศัยจังหวะที่เผลอ ก็รวบตัวเอาไว้ได้
วางเหล็กแป๊บแล้วค่อยเดินมาอย่างนี้ค่ะ

ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีควบคุมตัวในดอน
ไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ

อันนี้คือพ่อบุญธรรมที่เสียชีวิตค่ะ
เสียชีวิตอยู่กลางซอยสภาพศพคือนอนหงายอยู่
เจ้าหน้าที่ก็กันพื้นที่เอาไว้ตรวจสอบ
แล้วก็เก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะ

ตีหัวตีหน้านี่นะคะศพนอนอยู่แบบนี้

มูลนิธิร่มกระตันยูก็ต้องส่งศพไปชนะสูตร
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ
นี่ค่ะ ผู้ตายอายุ สี่สิบเก้า
เหล็กแป๊บยาวเนี่ย หนึ่งจุดสามศูนย์ เมตรนะคะเมตรกว่า
เป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุก็คือลูกนั่นแหละค่ะ
ดอนผู้ก่อเหตุเป็นชาวเมียนมานะคะ
หลบหนีเข้าเมืองมากับครอบครัวตั้งแต่หกขวบ

แล้วก็มารู้จักกับนายบุญมาผู้เสียชีวิต
นายบุญมาก็รับเป็นลูกนะคะรับเป็นลูกบุญธรรม

ก่อนเกิดเหตุนายบุญมากำลังนั่งเชื่อมประตูเหล็ก
รั้วหน้าบ้านก็เป็นบ้านพักคนงานนะคะ
จู่ในดอนผู้ก่อเหตุเดินมาขอเงิน
คาดว่าในบุญมาก็คงจะไม่ให้เงินไม่มีเงินให้
ดอนเดินไปคว้าเหล็กแป๊บมาเลยนะคะ
ยาวเมตรกว่าเนี่ยทำท่าจะตี

รีบวิ่งหนีไปทางปากซอย
แต่ว่าผู้ก่อเหตุวิ่งไล่ตามไปติดติด
สุดท้ายเอาเหล็กแป๊บฟาดไปที่หัวจากทางด้านหลังนะคะ
ครั้งหนึ่งพ่อบุญธรรมก็ล้มลงพยายามร้องให้คนช่วย
ดอนเอาเหล็กแป๊บฟาดต่อฟาดเข้าที่หน้า
แน่นิ่งแล้วก็เสียชีวิตอยู่กลางซอยเลยค่ะคุณโรสลิน
ค่ะทีนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
พบว่านายดอนผู้ต้องหาเนี่ยคือเขามีอาการป่วยนะ

และที่สำคัญคือไม่ได้กินยาต่อเนื่องด้วยอันนี้อันตรายนะคะ
ก็เลยเกิดอาการหลอนพอหลอนเสร็จปุ๊บก็เลยก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะคะ
ทีนี้วันนี้ค่ะตำรวจสพเมืองปฐุมธานีมีการควบคุมตัวนายดอนเนี่ย
จังหวะนี้คุณผู้ชมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

ตั้งแต่จุดที่นายบุญมาผู้เสียชีวิตนั่งเชื่อมเหล็ก
จนถึงจุดที่นายดอนใช้เหล็กแป๊บตีศีรษะนายบุญมา
แล้วก็นายบุญมาล้มลงเสียชีวิตนะคะ
นายดอนผู้ต้องหาเนี่ยจังหวะนี้นะเขายืนยันบอกว่า
นายบุญมาเนี่ยไม่ใช่พ่อแท้ของตนเอง
สาเหตุที่ลงมือฆ่าเพราะโกรธแค้นแล้วก็อึดอัด
นายบุญมาเนี่ยมักจะขโมยเงินของตัวเองไป
หนังคนละม้วนเลยนะคะ
ล่าสุด นายดอนผู้ต้องหาบอกว่านายบุญมาผู้ตายเอาเงินไปสามร้อยบาท
พอไปทวงก็ปฏิเสธก็เลยลงมือก่อเหตุนะคะ
ดอนยอมรับว่าตัวเองไม่ได้กินยามาสักพักแล้วแหละ
แล้วก็ระหว่างให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณนักข่าวของเราบอกว่า
นายดอนผู้ต้องหาคนนี้ พูดจา วกไป วนมาค่ะ แล้วเราเดิน ไปทางไหนหลังจากนั้นเราหนี หลังจากก่อเหตุก็เดินกลับ ค่ะ
แล้วเขาเพิ่งมาเอาเงินเราไปกี่เดือนแล้วอะคะพี่?
ประมาณเกือบเดือน

พี่แล้วเรามีอาการทางประสาทอะไรหรือเปล่าอย่างที่

แต่เมื่อวานนี้ก็คือทนไม่ได้แล้วโมโห

อีกคนหนึ่งนะคะที่คุณคารินกระมุดโยธินนักข่าวของเรา
ไปพูดคุยด้วยก็คือนายสุรชัยยุทธเจริญอายุหกสิบสี่ปีค่ะ
เป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
คุณสุรชัยเนี่ยเล่าบอกว่าผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ย
เขามาอยู่ด้วยกันที่บ้านพักคนงานยังไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เลยค่ะ
ช่วงกลางคืนนายดอนผู้ต้องหาไม่หลับไม่นอนนะ

คาดว่าน่าจะมีอาการทางประสาทนะคะ
คือเขาเพิ่งมาอยู่กันทั้งคู่เลย
ถ้าท่านก็อยู่ทั้งคู่กับไอ้คนนี้
มันยังบ่นเลยบอก
ชอบคนอื่นเขาชอบไปทำงาน
ข้างนอกข้างนอกกลางคืนเห็นบ่อยมันเดินเพ่นผ้าไม่ยอมนอน

มันอารวาสอะ
มันคงตีแต่เขาบอกพ่อหรือไม่พ่อผมก็ไม่รู้นะ

พนักงานสอบสวนสพเมืองปฐุมธานีนะคะ
มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายดอนคือสองข้อหาค่ะ
ข้อหาแรกคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
ค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจนถึงตอนนี้เนี่ยค่ะ
ก็ยังไม่มีญาติของนายบุญมา
จากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำมาติดต่อขอรับศพ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อแจ้งให้กับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตรับทราบนะคะ